บรมบรรนาชบอภิ
ชัยราชรถ เคลื่อนเข้ามณฑลพระราชพิธี เวียนอุตราวัตรหรือเวียนซ้ายสามรอบ ก่อนเชิญพระโกศขึ้นสู่พระเมรุมาตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย
ในงานพระราชพิธีครั้งนี้จึงได้จัดสร้างราชรถปืนใหญ่ขึ้นใหม่
โดยกรมศิลปากร กรมสรรพาวุธทหารบก และผู้ที่เกี่ยวข้อง
ได้ศึกษาข้อมูลและออกแบบจัดสร้างตามแบบราชรถปืนใหญ่
ที่ใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ แปด
ซึ่งจะประกอบด้วยราชรถปืนใหญ่ส่วนหลังและส่วนหน้า
โดยใช้สีเขียวทหาร มีคานบังคับสั้น เชือกฉุดชักสองเส้น
สำหรับราชรถส่วนหน้าจะใช้ในการเชื่อมต่อการ
ฉุดชักและบังคับทิศทาง ซึ่งได้ออกแบบและสร้างขึ้นใหม่
เนื่องจากไม่ปรากฏว่าเก็บรักษาไว้ที่หน่วยงานใด
โดยการจัดสร้างได้อ้างอิงตามหลักฐานภาพถ่ายและภาพยนตร์

เฉพาะตัวหีบมีความกว้าง หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
ยาวประมาณ ห้าสิบหก เซนติเมตร
และสูง สามสิบเก้า เซนติเมตร
ถ้ารวมส่วนประกอบต่างๆทั้งหมด
ราชรถส่วนหน้าจะมีความยาวประมาณ สอง เมตร สี่สิบสาม เซนติเมตร
สูง หนึ่ง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร
และกว้าง หนึ่ง เมตร หกสิบสี่ เซนติเมตร
และมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัม
ขณะที่ราชรถส่วนหลังเป็นส่วนฐานรองพระโกศทองใหญ่
ได้ใช้ปืนใหญ่ภูเขาแบบ ห้าสิบเอ็ด มาดำเนินการจัดสร้าง
โดยถอดเอาเฉพาะแคร่ปืนใหญ่ เพลาล้อ และชุดห้ามล้อมาซ่อมแซม
ส่วนล้อปืนใหญ่ได้สร้างขึ้นใหม่
เนื่องจากชำรุดแต่ยังคงรูปแบบเดิมไว้
เมื่อประกอบกันแล้ว ราชรถส่วนหลังมีความยาวประมาณ สามเมตร แปดสิบสอง เซนติเมตร
สูง หนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร
แต่หากรวมฐานรองพระโกรธจะสูงประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
และกว้าง หนึ่ง เมตร หกสิบสี่ เซนติเมตร รวมมีน้ำหนัก หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม
นอกจากนี้กรมสรรพาวุธทหารบก ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้จัดสร้างโครงสร้างของราชรถปืนใหญ่ในพระราชพิธีนี้
ยังได้จัดสร้างในส่วนของล้อที่สามหรือล้อรับน้ำหนักเพิ่มเติม เพื่อสร้างสมดุลเวลาจอดเทียบกับเกรินบันไดนาค
และยังออกแบบสร้างโครงสร้างเหล็กรับฐานรองพระโกศและหูหิ้วเพิ่มเติมอีกด้วย
ผู้ออกแบบราชรถองค์นี้ ได้ถอดแบบมาจากองค์ราชรถปืนใหญ่ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่
แต่ได้ปรับเปลี่ยนชั้นฐานด้านล่างเป็นฐานขาสิง
ซึ่งแสดงถึงฐานานุศักดิ์ของพระมหากษัตริย์ จากเดิมเป็นฐานขาหมู
ส่วนฐานด้านบนยังคงเป็นกลีบบัว
นอกจากนี้ยังเพิ่มการประดับลวดลายที่แคร่ปืนใหญ่และล้อเพิ่มเติมมา
เพื่อให้มีความสง่างามและสมพระเกียรติ
โดยลวดลายที่แคร่ปืนใหญ่เป็นไม้แกะสลักลายประจำยามลงรักปิดทองและนำมาประดับด้วยการใช้สกรูยึดติด
ส่วนที่ล้อจะประดับด้วยไม้แกะสลักลายกระจัง ลงรักปิดทองขนาดใหญ่ บริเวณรอบดุมล้อ
แต่ส่วนขนาดเล็กจะใช้ประดับที่ปลายซี่ล้อ
ส่วนฐานรองพระโกศหรือที่เรียกว่าฐานกลีบบัวจะรองรับด้วยแม่แปรกหรือแคร่ไม้
โดยด้านบนมีขนาดความกว้าง สิบ เซนติเมตร
ปลายแคร่ด้านหน้าประดับด้วยไม้แกะสลักลายเศียรพญานาค ลงรักปิดทอง
ส่วนปลายแคร่เป็นหางพญานาค ขณะที่แคร่ด้านล่างมีขนาดความกว้างเล็กกว่า สอง เซนติเมตร
แต่ประดับด้วยไม้แกะสลักลวดลายเดียวกัน
น